คุณผู้ชมและคุณดาวจำได้เมื่อปีที่ผ่านมา
ทางด้านของจังหวัดนครราชศรีมามีการนำบุคคล
ไปช่วยกันรื้อร้านค้าอยู่ที่ริมถนนมิตรภาพ

ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาครับ
ที่บุกรุกที่ดินราชพัสดุนะครับหรือที่เรียกว่ามประย่างครับ
นายเสริมพงศ์ชัยปรุผู้พิพากษา
ได้ออกนั่งบันลังอ่านคำพิพากษาคดี
นายสมชัยศรีประเสริฐเจ้าของร้านลำตะคองซีฟู้ดมปลาย่าง
ริมอ่างเก็บน้ำลำตะคองถนนมิตรภาพ
ที่อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
โจทยื่นฟ้องนายทงชัยลืออดุลอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา

ร่วมกันบุกรุกทำให้เสียทรัพย์ลักทรัพย์
โดยฝ่ายโจทย์ไม่ได้เดินทางไปฟังคำพิพากษา

คำวัชิระพิทักษ์รองอายการจังหวัด
แล้วก็นายอำนวยสินมานะงาน
นิติกรที่ทำงานปกครองจังหวัดนครราชศรีมาไปร่วมฟังคำพิพากษา
สารพิจารณาในประเด็นโจทย์อ้างมติคอรมอให้รัศดรเช่าพื้นที่ของรัฐ
ประกอบกับผลการประชุมของจังหวัดสมัยนายวินัยบัวประดิษฐ์
เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมามีมติให้เช่าพื้นที่
แต่สารเห็นว่าการเช่าพื้นที่ของรัฐตามมติคอรมอครอบคลุมทั่วประเทศ
ขึ้นอยู่กับนโยบายของแต่ละจังหวัด
ซึ่งที่ผ่านมาไม่มีผู้ว่าราชการจังหวัดคนใด
มีนโยบายให้รัศดรเช่าพื้นที่มปลาย่าง
อีกทั้งโจทย์นั้นไม่ได้มีการนำเอกสารเป็นมติคอรมอลไปยื่นต่อสาร
จึงไม่สามารถนำสืบได้
ส่วนประเด็นการยื่นฟ้องข้อหาบุกรุกทำให้เสียทรัพย์ลักทรัพย์นั้น
พิเคราะห์แล้วเห็นว่าการดำเนินงานของจำเลยเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
โดยองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่อง
เจ้าของพื้นที่ได้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารปี สองพันห้าร้อย
จึงไม่มีมูลและพิพากษายกฟ้อง
สำหรับคดีแพ่งที่โจทย์เรียกค่าเสียหาย ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทนั้น
อายการฝ่ายจำเลยได้ยื่นคำร้องต่อสารให้วินิจฉัยขอบเขตอำนาจของศาลว่า
เนื่องจากจำเลยเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

ซึ่งสารจะพิจารณาและความทำความเห็นไปยังสารปกครองต่อไป
ในชั้นนี้ให้จำหน่ายคดีชั่วคราวไปก่อนจนกว่าจะได้ข้อยุติครับ